คุณผู้ชมคะมาดูกรณีของนักฟุตบอลชื่อดัง
ตำรวจรีอาทิตย์ดาวสว่างนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ
ที่ถูกข้อหาพรากผู้เยาว์ที่มีอายุเกิน สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปี
ซึ่งเรื่องนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าทางครอบครัวของเด็กหญิง
ได้ไปเข้าพบกับเจ้าหน้าที่เพื่อให้ปากคำเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งตำรวจก็บอกว่าได้มีการออกหมายเรียกให้อาทิตย์
เข้าพบกับตำรวจวันนี้ล่ะค่ะ สิบเก้า เมษายน
นี่คือภาพที่สำนักงานอายการจังหวัดนนทบุรีค่ะ
พ่อและแม่ของเด็กสาวอายุสิบเจ็ดปีผู้เสียหาย
ก็ได้เดินทางเข้าให้ปากคำตามหนังสือเชิญของสหวิชาชีพ
ประกอบด้วยอายการจังหวัดนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์
และพนักงานสอบสวนพร้อมบันทึกภาพวีดีโอ
ในการให้ปากคำไว้เป็นหลักฐานในชั้นศาลด้วยนะคะ
พ่อของเด็กสาวคนนี้บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง
ยังไม่เคยได้รับการติดต่อจากนายอาทิตย์
ในการแสดงความรับผิดชอบหรือเข้ามาพูดคุยในเรื่องที่เกิดขึ้น
มีแต่แม่ของนายอาทิตย์มีแต่ผู้จัดการของนายอาทิตย์

ทางคุณพ่อของหญิงสาวที่เป็นผู้เสียหายบอกว่า
จริงแล้วก็เห็นใจเห็นใจครอบครัวของทางนายอาทิตย์อยู่เหมือนกัน
ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะไม่เอาเรื่อง
แต่บังเอิญได้รับข้อความเป็นข้อความในลักษณะของการแชท
ประมาณว่าพยายามจะใส่ร้ายจะเอาผิดกับทางลูกสาว
ทำนองว่าเด็กหญิงคนนี้เป็นคนไม่ดี
คุณพ่อเลยบอกว่าทนไม่ไหวไม่ยอมความแล้วต้องเอาเรื่อง
ต้องแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ฟังเสียงทางครอบครัวหน่อยนะคะ
เขาว่าเนี่ย ลูกเขาทำอย่างเงี้ย ผมก็ให้อภัยไม่ได้ จริงๆตอนแรกผมจะให้อภัยอยู่แล้ว เรามาทำอย่างนี้ซึ่ง ผมก็เลยบอกแม่ผมไม่คิดว่า อย่าคิดผู้ชายทุกคนชอบคิดว่าตัวเองหล่อรวย แล้วผู้หญิงคนไหนก็ง่ายผู้หญิงไม่เหมือนกันทั่วโลก ก็อยากให้บทเรียนเขาบ้างแค่นั้นเอง ส่วนแม่เขาผมก็บอกกับผู้จัดการกับแม่เขาว่า
เรื่องเงินทองไม่ต้องมาพูดกับผม
ผมไม่เคยหวังอยากจะได้แม้แต่บาทเดียว
คุณพ่อยืนยันเลยค่ะว่าไม่ถอนแจ้งความแน่นอน
ทุกอย่างต้องดำเนินคดีไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนประเด็นเรื่องของการคบหากัน
ว่าจริงแล้วคู่นี้เขาคบหากันอยู่หรือเปล่า
คุณพ่อยืนยันว่าได้เจอนายอาทิตย์เพียงแค่สามครั้ง
ตัวลูกสาวเนี่ยได้เจอเพียงแค่สามครั้งเอง

ส่วนการลงโทษเบื้องต้นที่ต้นสังกัดเมืองทองยูไนเต็ด
ตัดเงินเดือนครึ่งหนึ่งนานครึ่งปี
คุณพ่อบอกว่าก็พอใจในระดับหนึ่งค่ะ
พนักงานสอบสวนสพคลองคอยเจ้าของคดีบอกว่า
ในวันนี้ สิบเก้า เมษายน นัดหมายกับนายอาทิตย์ให้มาตามหมายเรียก
เพื่อที่จะให้รับทราบข้อกล่าวหาการกระทำอนาจารย์หรือพรากผู้เยาว์
ถ้าไม่มาพบพนักงานสอบสวนก็จะต้องมีการออกหมายจับ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ว่ามีการรายงานข่าวว่าอาทิตย์เขาขอเลื่อนนัด
จะไม่มาตามวันที่ระบุในหมายเรียก
ทางตำรวจก็บอกว่าก็ยังไม่เห็นมีใครติดต่อมา
ถ้าจะเลื่อนนัดต้องทำเป็นหนังสือไปชี้แจง
จะโทรศัพท์ขอเลื่อนด้วยวาจาไม่ได้
ก็ยืนยันว่าจะต้องเข้าพบกับพนักงานสอบสวนในวันนี้นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาบอกเลยค่ะ
บอกว่าได้มีการกำชับเลยนะ
ขออย่าให้มีการทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสื่อมเสียชื่อเสียง
ยืนยันว่าเรื่องนี้มีกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ตามขั้นตอนของกฎหมายอยู่แล้ว
ก็ได้มีการเรียกหน่วยงานในสังกัดที่เกี่ยวข้องมาประชุมกันเลยค่ะ
ยืนยันว่าเรื่องนี้จะต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบ
ซึ่งทางด้านของพลตำรวจรีทรงพลวัฒนชัยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ย้ำเหมือนกันว่าในเรื่องของคดีความก็ต้องว่ากันไป

ผู้บังคับบัญชาก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการ
สอบสวนสืบสวนข้อเท็จจริง
ถ้าปรากฏว่ามีการกระทำความผิดจริง

ถึงขั้นไล่ออกก็ต้องออกจากการเป็นตำรวจด้วยนะคะ